ก็ว่ากันด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วครับ

คำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนต่อเรื่องของการจัดการของรัฐบาลนะครับ
ในการที่จะแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ทั้งเรื่องของการลดจำนวนผู้ป่วย
เรื่องของการฉีดวัคซีนอะไรต่างนานานะครับ
ก็มีคนบันเทิงโพสต์คลิปออกมา
ใช่ค่ะเป็นคลิปจริงเขียนแคปชั่นสั้นมากเลย
ขอให้ฝันดีคนที่โพสต์เนี่ยคือพี่นุ้ย
พี่นุ้ยดาราตลกเนี่ยนะคะพี่นุ้ยเชิญยิ้มนั่นแหละ
เขาโพสต์เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมฟังเอง

สั้นมากแต่มันโดนใครบ้าง
คุณผู้ชมฟังกันนะฮะ ค่ะ

อย่าเลยเราถือว่าเขาพูดไปแล้วนะฮะ

เพราะฝันนั้นมันจะเป็นจริง

สายควันที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นเหมือนกันอยากให้ใครไปอยู่ด้วย
ก็ไม่รู้นะฮะตามที่พี่นุ้ยเขาโพสต์ไว้เขาพูดไว้นะฮะ
นี้พอเขาพูดเนี่ยนะครับเขาโพสต์ไว้แบบนี้คนที่รับ

เข้ามาคอมเมนต์กระจาย
คือบางคนก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะนอนเลยจะรีบนอนเลย

อยากฝันเหมือนพี่นุ้ยเหรอเออนะครับ

ผมหมายถึงว่าผมพี่นุ้ยมันยาวแทงตาแล้วนะ

เป็นจริง ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อน

พี่นุ้ยเขานะฮะนี่คือส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เราพูดถึงครอบครัวนักคอมหน่อยครับ
อยากให้ดูเรื่องอาการป่วยเนี่ยนะคะ
แม่เอ๋ก็ติดโควิดก็รักษาตัว

อาการป่วยของแม่เอ๋ภรรยานาคอมเนี่ย
คือก่อนหน้านี้คุณไอซ์นพัชรินก็โพสต์แจ้งไว้
บอกว่าวันนี้แม่เอ๋จะออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านแล้ว
แม่เอกก็คงจะต้องมาจัดการหลายเรื่องเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกแล้วก็อัฐิแล้วก็การทำบุญให้กับนักคอมด้วย
เพราะว่าตอนที่ไปเผาก็ไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ดูใจกันเป็นครั้งสุดท้าย
ทีนี้กลับบ้านมาก็ต้องมาจัดการให้กับนักคอมนะ
ใช่ค่ะส่วนโพสต์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ

ใช่ค่ะข้อความในโพสต์เนี่ยจริงคุณไอซ์เขียนเอาไว้ยาวเนี่ยนะคะ
แต่ช่วงที่อ่านแล้วก็สะเทือนใจเนี่ย
คือคุณไอซ์ก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะร้องไห้อ้อนวอนเท่าไหร่

มันเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจ ใจแตกสลาย ครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เห็นและเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิต
ททดสอบที่ทำให้โตขึ้นมีเหตุผลมากขึ้น

ที่ชัดเจนที่สุดก็คือทัศนคติการใช้ชีวิต
แล้วสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือการตอบแทนพ่อ
ดูแลแม่และน้องให้ดีที่สุดเท่าที่ไอซ์จะทำได้
นะคะเนี่ยค่ะคือข้อความที่คุณไอซ์ได้โพสต์เอาไว้

คนก็มาส่งกำลังใจให้ครอบครัวเยอะมาก
ครับคือข้อความในทำนองที่ว่าหลังจากนี้เธอก็ต้องต่อสู้ต่อไป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอได้อะไรมาเยอะเหมือนกัน
แล้วก็จะดูแลคุณแม่ดูแลน้องให้ดี

ใช่ค่ะเพราะว่าคุณไอซ์บอกว่าไอซ์จะต้องเข้มแข็ง
คนก็ยังแท็กคุณไอซ์มาเรื่อยเป็นภาพของนคร

ก็เอารายการต่างที่นักคอมเคยออกอากาศไป
เอามาฉายให้คนดูได้ดูซ้ำกันอีกนะฮะ
รวมถึงผลงานต่างที่นครเคยไปอัดเทปไว้ก่อน

แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสออนแอร์ช่วงนี้ก็ทยอยออกมานะคะ

ใช่ส่วนช่วงสายวันนี้ค่ะ
ทางทีมข่าวของเราติดต่อกับคุณไอซ์ไป

บอกว่าตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะไปรับคุณแม่ออกจากโรงพยาบาล
ก็คาดว่าน่าจะเรียบร้อยน่าจะกลับบ้านได้ช่วงเย็น
ตอนนี้คุณแม่ก็หายเป็นปกติแล้ว
แต่พอกลับมาถึงที่บ้านจะต้องพักฟื้น
แล้วก็อยู่ที่บ้านต่ออีกสิบสี่วัน
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวคุณไอซ์ด้วย
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวก็คือครอบครัวศิราฉายาค่ะ

ทางครอบครัวเนี่ยเตรียมต้อนรับอาต้อยเศรษฐาเนี่ยกลับบ้าน
เพราะว่าอาต้อยก็รับการรักษามาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน
จนวันนี้นะคะสิบหกวันแล้ว
แล้วเราก็สอบถามจากผู้จัดการของอาต้อย
ก็คาดว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้จะออกจากโรงพยาบาล
ส่วนทางสามีของคุณอีฟพุทธธิดาเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็ยังต้องรักษาตัวต่ออีกประมาณสามวัน

ก็ขอให้อาการดีขึ้นโดยเร็วเหมือนกันนะคะ